ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะตามไล่ล่า
คนขับรถฟอร์จูเนอร์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวย่านพระขนง

ว่าเหตุการณ์มันประมาณไหน
นะคะ โอ้โหไม่จอด

จอด พี่ต้องลงมาดูเขาก่อน

ชนได้ไงเนี่ยโห
บอกให้จอดนะมาชนรถผมได้ไงเนี่ย

ก่อนคลิปที่จะมาถึงตรงนี้เนี่ย
ลักษณะคือเขาไปเฉียวชนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งก่อน
แล้วกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้พยายามที่จะตามไล่ล่าบอกว่า
ให้รถฟอร์จูเนอร์คันนี้จอดแต่สุดท้ายเห็นไหมคะ
เขาไม่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่โดนชนคันนี้
เขาไปดักด้านหน้าเพื่อที่จะให้ฟอร์จูเนอร์จอดไม่จอดแล้วถอยหลัง
คุณเห็นไหมถอยหลังไปอีกแล้วสักพักหนึ่งค่ะนี่ไปเลยค่ะไปชนอีกนะคะ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ แบบนี้ก็ได้เหรอ เนี่ยไอ้จังหวะที่ถอยแล้วก็ชน เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้

ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะแบบนี้เข้าข่ายความผิด
ข้อหาพยายามฆ่าหรือเปล่าเพราะคุณไปตั้งใจชนเขาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสถานีรถไฟฟ้าพระขนงค่ะ
คุณผู้ชมตามคลิปที่เกิดขึ้นได้เห็นกันแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถฟอร์จูเนอร์พยายามนักสืบโซเชียลค่ะ

ไปสืบเลยเป็นใครมาจากไหนเป็นอดีตนายทหาร อยากเห็นหน้า

ในพลน่ะยศพลตรีชื่อว่าสุรศักดิ์จิตบุญนะคะ
ล่าสุดนี่ค่ะคุณผู้ชมชมหน้าค่าตาคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะคะ

ไปพบกับพนักงานสอบสวนสนคลองตัน
คือจังหวะที่เดินเข้าไปก่อนที่จะไปนั่งในห้องสอบสวนเนี่ย

คือนักข่าวจะไปถ่ายเขาก็เอามือผลักออก

เขาอ้างแบบนี้นะคะก่อนที่ตัวเขาจะถูกกลุ่มรถจักรยานยนต์ไล่ขับตามไป
ตัวเขาเองยังไม่ได้ไปเฉียวชนใครเลยทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
แต่จู่ก็มีมอเตอร์ไซค์เกือบยี่สิบคันตามมาล้อมล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วเรียกให้เขาหยุดรถแล้วลงมาให้ลงมาเจรจา
เขาบอกว่าเขาก็กลัวเขาก็เลยขับหนียืนยันว่าตัวเองไม่ผิด
ไม่ได้คิดชนใครและเดี๋ยวเตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดี
กับกลุ่มมอเตอร์ไซค์เหล่านั้นคือข้อหากักขังหน่วงเหนียวด้วย
คุณผู้ชมฟังเสียงพลตรีนายนี้กันหน่อยค่ะ
พี่ครับแล้วตอนนั้นได้มีการเฉียวชนกันไหมครับ

จังหวะแรกเลยใช่ไหมพี่ก่อนที่เขาจะไล่ตามอะครับ
ไม่ไม่มีผมไม่รู้สึกว่ามีการเฉียวชน ใดๆ เหตุการณ์ครั้ง

พวกมอเตอร์ไซค์นั่นแหละผิด
เพราะว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาขวางรถผม

ใครใครจะกล้าลงล่ะมอเตอร์ไซค์ตั้งยี่สิบสามสิบคันวิ่งวิ่งไล่ล่าผมอะ
คือจากภาพไม่ถึงหรอกครับ ยี่สิบสามสิบ คัน
มันก็มีแค่ประมาณสักสามสี่คันที่เขาบีดแตรตามตามกันอยู่
ถามว่าจู่เขาจะไปลุมทำไมถ้าคุณไม่ได้ทำผิดมาก่อน

คุณเห็นไหมกี่คันเองคือกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้
เขาเป็นพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์

เขาก็เลยไปตามให้จอดแต่ไม่ยอมจอดไง
แต่คุณผู้ชมคะตอนนี้ตำรวจบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานข่าวนะคะ

แต่ข้อหาอื่นจะมีการแจ้งความเพิ่มเติมหรือไม่
โดยเฉพาะข้อหาพยายามฆ่า
ตามที่ปรากฏในคลิปแล้วก็มีคนไปร้องทุกข์นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องพยายามตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างเพิ่มเติมก่อน
แล้วก็เดี๋ยวไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

ไล่ดูมาตั้งแต่นัวหาอ่อนนุษย์พระขนงไล่มาเรื่อย
เพราะว่าการตั้งใจชนรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันที่ไปจอดขวาง

ก็สามารถเอาผิดได้เหมือนกันนะ ครับใช่ค่ะ